ก็แถลงการออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ดาวยิงของเมืองทองยูเนเต็ดนะครับ
เป็นเวลาร่วมหนึ่งสัปดาห์แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะได้เซ็นสัญญาค่อนข้างสูง
ล่าสุดเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับทางชิมิสุเอสพาวนะครับได้แถลงการผ่านเว็บไซต์สโมสร
ยืนยันคว้าตัวธิรสินแดงดานะครับและจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบสาม
ซึ่งหมายเลขนี้เคยมีอดีตนักเตะดังอย่างชินจิโอกาซากิ
ซึ่งได้แชมป์พรีเมอร์ลีกกับเลสเตอร์นั้นเคยใส่หมายเลขนี้มาก่อนนะครับ ครับ
น่าสนใจทีเดียวนะครับก็มีถ้อยแถลงของธีรศิลป์นิดนึงนะครับ
ก็บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม
และการมาอยู่ที่ชิซูโอกะได้เห็นภูเขาไฟฟูจิชัดมาก
แล้วก็รู้สึกดึงดูดใจให้มาเล่นที่นี่หลังจากที่มาเยือนครั้งหนึ่งนะครับ
ก็จะพยายามทำหน้าที่กับทีมให้ดีที่สุดนะครับ

คนนี้ชื่อฟูจิไหมหรือว่าชิมิสึดี
ส่วนเรื่องรายละเอียดของสัญญานะครับแม้จะไม่มีการเปิดเผย
แต่คาดว่าธิรสินแดงดาจะรับค่าเหนื่อยประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาทต่อปี
ไม่รวมโบนัสที่โชว์ผลงานกับทีมหรือว่าผลงานที่ดีขึ้นในซีซั่นใหม่นะครับ ครับ